เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะอำนาจเกษตรพัฒนาค่ะ
ก็เสียเข็มขัดแชมป์ ไอ บี เอฟ รุ่นไฟเวทไปนะคะ
ซึ่งเกียรติกิลินโปรโมชั่นค่ะก็เตรียมที่จะปั้นนักชกขึ้นใหม่
ขึ้นมานะคะเพื่อหวังทวงเข็มขัดกลับมาสู่ประเทศไทย
จะเป็นใครอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณเอกชุมพรค่ะ
นี่คือภาพฝันร้ายของคนไทยทั้งประเทศนะครับหลังจากอำนาจเกษตรพัฒนา
เสียแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ไอ บี เอฟ ให้กับจอริวคาซิเมโล

ให้ทวงแชมป์โลกรุ่นไฟเวท ไอ บี เอฟ กลับคืนสู่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ไว้ประมาณหนึ่งปีนะครับจากนี้ไปนะครับอ่า
ซึ่งเชื่อว่าเอกตะวันจะเป็นความหวังคนหนึ่ง
เพราะว่าเป็นนักมวยที่มีพลังกำปั้นหนักหน่วง
ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่ทำให้เอกตะวันเนี่ย

แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกคนใหม่

ที่อำนาจเสียไปกับผมเอกตะวันอีกสองปี จะเอากลับขึ้นมา สู่เมืองไทยให้จนได้ครับ แต่ก่อนอื่นต้องป้องกันแชมป์เอเชีย
กับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ให้ได้เสียก่อน
ชกวันศุกร์ที่แปดกรกฎาคมเวลาสิบหกนาฬิกาก็แดดล่มลมตกแล้วนะครับ
ในการไต่อันดับเป็นรองเบอร์หนึ่งของโลกก่อนชิงแชมป์ไฟล์บังคับต่อไป
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ